คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีคลิปคลิปหนึ่งเขาถูกแชร์กันเยอะแล้วมีคนถามว่าจริงหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้เขาไปซื้อเขาเรียกว่าลอดช่องน้ำกะทิมากิน
แต่เขาก็ยังทันไม่ได้ทันนะฮะก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็นำออกมาทาน
ปรากฏว่ามันเหมือนฟองน้ำมันเป็นลอดช่องปลอมหรือเปล่า
เขาก็ถามนะฮะเราไปหาคำตอบมาแล้วแต่ว่าไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนครับ
ลอดช่องน้ำกะทินะครับ มีข้าวเหนียว มีเผือกแล้วก็มีลอดช่อง
เออบังเอิญ ไอ้ลอดช่องถุงนี้ ผมอิ่มซะก่อนเลยไม่ได้กิน เลยเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้
พอรุ่งเช้าวันนี้แหละครับว่าจะเอามากิน ผมก็ดูว่ามันแปลกๆ ก็เลยกัดเข้าไปตัวหนึ่ง
มันไม่ขาดนะครับ แล้วช่องอะไรก็ไม่แน่ใจ
ลักษณะก็คือคล้ายๆฟองน้ำสากๆนะครับ

บีบน้ำทิ้งนะครับนี่ก็ยังเป็นตัวอยู่นะครับ
แต่ว่าเราตรวจสอบแล้วนะครับมันเป็นคลิปจริงแต่ว่ามันเคยโพสต์ไว้เมื่อสี่ปีก่อน
ล่าสุดเนี่ยเพจอย่าหาธรรมวีสามนำเรื่องนี้ไปเผยแพร่เอาไว้
แล้วก็บอกว่ามันใช่ไหมครับที่จะมีขนมลอดช่องปลอม
ไหนลองช่วยกันดูหน่อยสิครับบีบแล้วแต่มันไม่เละอะ
มันมีน้ำออกมาแต่มันยังเป็นทรงเป็นตัวของละช่องอยู่เลย
ทีมข่าวก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเขามีการแชร์กันเยอะนู่น
เมื่อสี่ปีก่อนมีการแชร์ไว้แล้วครั้งนึงใช่นะฮะแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยมีนักโภชนาการออกมา
บอกแล้วว่าไอ้ลอดช่องที่เห็นไม่ใช่ของปลอมนะฮะมันเป็นของจริง
แต่เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ล่ะลอดช่องเนี่ย นะ มันมีแป้งข้าวเจ้าเป็นส่วนผสมดีน้ำ ทิ้ง
เมื่อถูกความเย็นมันก็จะเกาะตัวกันคล้ายกันไปฟองน้ำเลย
ถามว่ากินได้ไหมกินได้มันกินได้ปกติเลยครับไม่อันตราย
แต่มันจะย่อยยากเพราะมันเกาะตัวเป็นก้อนไปแล้ว
ขนมที่มีส่วนผสมของแป้งโดยเฉพาะแป้งข้าวเจ้าถ้าไปแช่ตู้เย็น
มันก็จะออกมาแบบนี้ถ้าเอาไปแช่ปุ๊บแล้วออกมาทำให้หายเย็น
ลักษณะมันก็จะคล้ายฟองน้ำแบบนี้เหมือนกันหมด
คุณผู้ชมลองสังเกตดู นะฮะทางที่ดีเขาบอกว่า ใช่ค่ะ
หากนำออกมาจากช่องแช่แข็งแล้วให้นำอาหารไปใส่น้ำในปริมาณที่เล็กน้อย
แล้วเอาเข้าไมโครเวฟก่อนทำให้น้ำแข็งละลาย
แล้วมันก็สามารถนำกลับมาทานได้ปกติ
คือดิฉันจำได้มันเคยเป็นข่าวที่นครศรีธรรมราช
แล้วเรื่องนี้อาจารย์เจษดาออกมาโพสต์หลายต่อหลายรอบแล้ว
อาจารย์บอกว่าอันนี้มันคือโครงสร้างแป้งที่มันเสียสภาพไปพี่เบิร์ต
เวลาไปอยู่ในช่องฟรีสช่องแช่แข็งไง
แต่จริงคือมันสามารถทานได้
แล้วดิฉันเคยลองไงซื้อลอดช่องมาเอาไปใส่ฟรีส
แล้วพอลองหยิบออกมามาบี้ดูมันเป็นแบบนี้เลย

มันคือลอดช่องธรรมดานี่แหละ
แป้งนะแป้งข้าวเจ้าเนี่ย ค่ะ